วานเชื่อแน่ว่าหลายคนคงสงสัยนะคะ แล้วก็เป็นดราม่าที่ในโลกโซเชียลเนี่ย
อยปกรณ์ค่ะมันมีช็อตที่เขาหันหลังไปร้องไห้
ซึ่งหลายคนก็แบบว่าถกเถียงกันว่ามันเกิดจากแบบคำถามของนักข่าวหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะเมื่อวานอย่างที่บอกไปค่ะเป็นประเด็นที่หลายคนอยากรู้ค่ะ
แล้วเพราะเอิญนะคะว่าคุณบอยปกรณ์ก็ออกงานพอดีค่ะ
ซึ่งนะคะก็คุณบอยปกรณ์ซึ่งเป็นพี่ชายนะคะก็ได้ออกมาชี้แจงว่า
ภาพการสัมภาษณ์ที่ออกไปเนี่ยเชื่อว่าเป็นหลายเรื่องที่อยู่ในใจของน้องชาย
ทั้งเรื่องความตั้งใจที่จะบวชให้กับคุณแม่นะคะ ทั้งเรื่องความซึ้งใจที่ได้พูดถึงเรื่องนี้
รวมไปถึงเรื่องส่วนตัวที่อาจจะเชื่อมโยงกับเรื่องนี้นะคะ
ทำให้จังหวัดนั้นเองตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมนะคะ
ก็ในส่วนนั้นก็คือทำให้หน่องเนี่ยไม่สามารถควบคุมความรู้สึกได้นะคะ
ก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
บอยปกรณ์มั่นใจนะคะว่าเหตุการณ์วันนั้นไม่เกี่ยวข้องกับการตั้งคำถามของนักข่าวเลย
พูดตรงคนก็ถล่มนักข่าวเยอะนะคะ
แต่ว่าเท่าที่ทราบมานะส่วนตัวไม่ได้ไปงานนี้แต่เท่าที่ทราบว่าเขาสนิทกันค่ะ
ซึ่งบอยนะคะก็เปิดเผยด้วยว่านักข่าวคนนั้นก็รู้จักกันดีกับหน่องธนา
แล้วก็ได้มีการยกโทรศัพท์เคลียร์ใจกันแล้วนะคะ
ขอโทษในประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะไปฟังเสียงหนุ่มบอยกันหน่อยค่ะ
ขอบคุณแทนน้องชายผมขอบคุณแทนหน่องที่แบบมาเป็นห่วงเป็นใย
ความรู้สึกของหน่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ตอนนี้หน่องก็โอเคโอเคแล้วครับ
ขอพูดอีกนิดนึงแล้วกันคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้ออกตัวแทนใครนะครับ
ผมก็แค่อยากจะพูดแฟคที่มันเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ
ก็ความจริงแล้วเนี่ยคือพี่นักข่าวผมผมได้อ่านแล้วแหละเอางี้
พี่นักข่าวเนี่ยเขาก็มีการโทรไปคุยกับคุณหน่องแล้วนะครับก็เป็นความจริงก็เป็นพี่นักข่าวที่แบบรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ก็คือหน่องก็ไม่ได้ติดใจอะไรครับก็คือคุยกันเรียบร้อยเคลียร์กันเรียบร้อยไม่ไม่ไม่มีอะไรครับ อะเคลียร์ประเด็นน้องชายไปแล้วนะคะบอยก็มีประเด็นเหมือนกัน โพสต์ ไอ จี Story แบบนี้เลยคุณผู้ชมตัดพ้อนะคะเนี่ยค่ะในชีวิตที่ทำไม อ้าว
ต้องเจอพวกที่ไม่ซื่อตรงบ่อยจังวะ

อีกคนนึงที่มางานเดียวกันค่ะนี่ก็ปังไม่หยุดฉุดไม่อยู่ค่ะ

พี่กะเทยบอก

คนนี้ร้องเพลงนี้คุณผู้ชมแต่เขาร้องว่าที่เธอเคยนะ
แต่เอามาแปลเป็นพี่กระเทยคุณผู้ชม ความฮอตฮิต
ลุคที่เธอใส่ไปรับรางวัลค่ะนี่ภาพนี้เลยนะคะ
หลายคนไปสืบว่าชุดนี้สวยหรูดูแพงค่ะ
คือเธอเอามา mix and match ใส่นี่แหละค่ะ
ด้านในมันเป็นชุดแบบว่ายน้ำดังอะ

ด้วยความที่อยากใส่ชุดนี้นะคะเจ้าตัวก็เลยเอาผ้าสีทูมาทำเพิ่มเข้าไปนะคะ
อย่างที่เห็นอยู่เนี่ยค่ะเป็นงานทำมือนะจ๊ะ
เรียกว่าคนแชร์แล้วก็พูดถึงเยอะทีเดียวเลยล่ะค่ะ

ถ้ามาดูใกล้คือมันเป็นงานช่วยมากเลยค่ะ

อันนี้ก็คือแบบว่าความชอบล้วนๆเลยกับการ

ไม่ชอบทำหรอกแต่ชอบให้มันสวย
ไม่รู้สวยไหมแต่ดูใกล้ๆอะไม่สวยชัวร์

เพลงเขาจริงนะคะก็คือเขาร้องว่า
ที่เธอเคยบอกไว้
แต่ว่าคนเอาไปแปลงโซเชียลเนี่ยค่ะดังมาก

พี่กะเทยบอกไว้
ร้องไห้ เวอร์ชันเดิมไม่ได้ร้องแบบเดิมไม่ได้อีกแล้ว

ไม่ใช่ไงเพราะว่าเป็นลูกสาวแบบสาวสอง

ทุกวันนี้เนี่ยค่ะที่ผมยาวก็แบบนี้ค่ะเหมือนไหมคะ

อันนั้นน้องกะเทยนี่พี่กะเทย